ออกมาเปิดเผยข้อมูลอีกแล้วปลายปีแบบนี้
แต่ว่าคราวนี้เป็นการรายงานข้อมูลเปิดเผยสถิติ
ที่รัฐบาลประเทศต่างขอข้อมูลผู้ใช้
หลังจากมีคำร้องขอจากรัฐบาลหลายรัฐบาล
ซึ่งมีรัฐบาลไทยอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยข้อมูลคำขอของรัฐบาลประเทศต่างๆ
บล็อกการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ขอข้อมูลส่วนบุคคล
เฉพาะในครึ่งปีแรกที่ผ่านมาจากรัฐบาลทั่วโลกรวมถึงรัฐบาลไทย
อธิบายถึงรายละเอียดของเพจที่โดนบล็อกด้วยค่ะ
บอกว่าเมื่อกดเข้าไปในหน้าเพจโดยใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย
หน้าเพจจะมีข้อความขึ้นว่าไม่มีเนื้อหาอยู่ในประเทศไทย
จากกฎหมายในท้องถิ่นจำกัดความสามารถในการแสดงเนื้อหานั้น
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเฉพาะครึ่งปีแรก
เพื่อดำเนินการปิดกั้นเนื้อหาเกี่ยวกับการหมินพระบรมเดชานุภาพ
จำนวนสิบรายการแล้วก็ได้รับคำขอข้อมูลส่วนบุคคล
ขณะที่ครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากคำขอทั่วโลก
ส่วนใหญ่มาจากรัฐบาลสหรัฐนะคะคิดเป็นร้อยละห้าสิบหก
แต่คำขอให้บล็อกข้อมูลลดลงกว่าร้อยละแปดสิบสาม
เมื่อเทียบกับช่วงครึ่งหลังของปีก่อนนะคะ
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นครึ่งหลังของปีก่อน
คือปี ห้าแปด ใช่ไหมคะ ปลายปี ห้าแปด มีเหตุก่อการร้ายในฝรั่งเศส
บล็อกภาพเหตุการณ์นั้นเอาไว้
ปีนี้ก็เลยมีแนวโน้มลดลง
ความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง
ดังนั้นเวลาที่มีการให้ไปบล็อกว่ามันไม่ตรงกับเนื้อหา
เนื้อหานี้ผิดกฎหมายในประเทศนั้นๆเขาเลยขึ้นแบบนี้ว่า

ก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าต้นทางให้เหมือนมาจากต่างประเทศ
ก็จะดูเนื้อหาหน้านั้นๆได้อยู่ดี อืมนะคะ อืม